เริ่มต้นรายการพาไปกินเลย
ค่ะ พาไปกินผลไม้พูดเหมือนเบา
แต่จริงแล้วคือราชาของผลไม้อย่างทุเรียนนั่นเอง
คุณยังจำข่าวได้ใช่ไหมพอหลังจากที่ทีมอลเขาเปิด
ให้สั่งจองสั่งซื้อที่มีข่าวว่าหนึ่งนาทีแปดหมื่นกว่าลูก
ณตอนนี้นะคะยอดของการสั่งจองล็อตแรกเนี่ยคุณผู้ชม
พุ่งไปสูงถึงแสนกว่าลูกแล้วมูลค่าเจ็ดสิบกว่าล้านบาทนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุเรียนราคาทุเรียนหน้าสวนเนี่ย
ก็ขึ้นไปกิโลกรัมหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ
ไปดูข่าวนี้กันนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าจะเป็นวันแรกแล้วแหละ
เห็นไหมคะค่อยบรรจุใส่รังใส่กล่องแพ็คอย่างดี
พอใส่รังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องขนขึ้นรถ
รถบรรทุกเอาไปส่งถึงมือผู้ที่สั่งซื้อที่จีน
นับไปเลยค่ะจากวันนี้ไปอีกห้าวันนะคะ
คือเขาจองมาเขาสั่งมาทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
นี่คือล็อตแรกที่ปิดแล้ว
ถูกต้อง และกำลังเตรียมขนส่งกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะสินค้าอย่างที่บอกว่าอันนี้ล็อตแรกเท่านั้นเอง
จะส่งให้ครบ หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกในหน้าผลไม้ปีนี้ค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกนะคะ
บอกว่ายอด หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกที่สั่งซื้อ

อันนี้นะสัญญาซื้อขายปีแรกที่ทำไว้กับทีมอลเท่านั้น
เพราะว่าทำสัญญาเอาไว้คุณผู้ชม ครับ
สาม ปี มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เฉลี่ยต่อปีก็คือหารสามไปก็ปีละ ห้าพัน ล้านบาท
ทำให้ราคาทุเรียนหน้าสวนนับจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นแน่นอนนะคะ
พี่น้องเกษตรกรที่ขายก่อนหน้าที่จะเข้าสู่โครงการของ ทีมอลนั้นเนี่ย
ก็จะขายเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทต่อกิโล
แต่ขนาดนี้ขายกันถึงหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลนะครับ
แล้วก็มีความคาดหมายว่าในฤดูการต่อไปที่จะออกในรอบต่อไป
ก็จะสูงถึงประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยบาทต่อกิโล
โอ้โหดีจังเลยนะฮะถ้าได้ราคาดีแบบนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะโดยทางด้านนายชานนท์สงบจิต
กรรมการผู้จัดการบริษัทซุปเปอร์ฟรุตไทยแลนด์ก็บอกนะคะ
บอกว่าหลังจากที่มีลูกค้าสั่งซื้อทุเรียนออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ก็ส่งผลให้ราคาทุเรียนปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ที่สำคัญล้งก็สามารถที่จะรับซื้อทุเรียนเกษตรกรได้แพงขึ้นด้วย
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเคยรับซื้อแบบเหมาสวน
ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมใช่ไหม
ปีนี้เนี่ยราคามันขึ้นมาเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม

ก็ดีนะฮะความนิยมเรื่องของทุเรียนไทยนะครับ
ผลไม้ราชาแห่งทุเรียนของบ้านเรานะ
ยิ่งถ้าสามารถทำออนไลน์ได้ทำตลาดได้
รวมถึงในส่วนของภาคการเกษตรเองนะครับ
เรียนรู้แบบเทคโนโลยีเหล่านี้นะ

แล้วก็บางทีอาจจะสามารถส่งออกติดต่อเองได้ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้คนขายทุเรียนก็ทำออนไลน์กันเยอะนะ
เราเห็นแบบว่า นี่ไงมีสั่งจองยอดออเดอร์มา
เพื่อนก็ถามกันในกรุ๊ปไลน์ใหญ่เลยจะเอาไหมจะสั่งไหม
นี่แค่เริ่มต้นนะครับแค่จุดเริ่มต้นเล็กนะครับ